คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาจะออกไปแตะขอบฟ้า ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็กางปีกเลยโอ้จะบินจะบินจะบินจะบินแบบนี้
แล้วไม่ต้องบิดแฮนด์เหรอฮะ เออไม่ต้องบิดไม่ต้องจับอะไรแล้วค่ะ
กลางปีกอย่างเดียวก็ปล่อยให้มันพุ่งไปสุดแต่ใจจะไขว่คว้า
ระวังพุ่งเข้าข้างทางนะ ครับ คุณตำรวจเก่งนะ
ตำรวจไปตามจนรู้ว่าเนี่ยคือใครอ๋อตัวตึงนครพนมค่ะ
ตอนที่โบกปีกด้วยนะฮะโอ้โหบินพริ้วเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แหม่ตำรวจเก่งจริงตำรวจสพท่าอุเทนนะคะ
ทางผู้กำกับก็คือพันธุ์ตำรวจเอกแสวงคนคล่อง
สั่งให้ตรวจสอบค่ะได้ตัวมาแล้วชื่อเขาเนี่ย
เออดูสำราญจริงนะนามสกุลสอนสา
หรือว่าในแต๊กอายุสี่สิบเอ็ดปีนี่นี่ตอนที่ไปจับได้นะ
จับได้ที่สวนยางท้ายหมู่บ้านโอ๊ยเมาแบบเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลแปลว่าหลายขนาดค่ะเมายาบ้าด้วยเมาเหล้าด้วย
ก็พูดจาวกไปวนมาแต่ว่าค้นตัวนะเจอยาบ้าเม็ดหนึ่ง
แล้วของกลางก็คือมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไอ้ที่ขี่วันนั้นกับ
นครพนมคนนี้เขาบอกว่าปกติอะผมอะกรีดยางแล้ว
หาตังค์มาซื้อเหล้าหาตังค์มาซื้อยาวันนั้นน่ะผมจัด
ไปสองเองคุณตำรวจขี่เสพยาบ้าไปสองเม็ดแล้วก็
ขี่มาเรื่อยเห็นไงว่าอ้าวมีคนจะถ่ายคลิปผม
เลยจัดให้โชว์ความสามารถพิเศษของผม
แล้วผมก็คิดนะว่าเฮ้ยตอนนั้นผมบินได้
แล้วผมก็คิดด้วยว่าต้องมีหลวงพ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผม
ผมก็เลยไม่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วอย่างที่บอกค่ะแต๊กตัวตึง
ตัวตึงคนนี้นี่โชคโชนมากนะ
โดนจับคดีเสพยาบ้ามาหลายรอบแล้ว
ถูกส่งบำบัดแต่ก็เลิกไม่ได้สักที
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ใช่ไหม จับได้ในวันลอยกระทงโดนไปสิบกระทงค่ะคุณผู้ชม ครับ
ฟังอย่าเพิ่งเหนื่อยนะ หนึ่งเรื่องใบขับขี่ครับ
ไม่สวมหมวกกันน็อกสามไม่ติดป้ายทะเบียน
ไม่ได้เสียภาษีห้าคือไม่มีพรบแล้วก็ขับรถประมาทหวาดเสียว
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเสพยามียาเสพติดในครอบครอง เออแล้วก็ขับขับ

เหรอฮะไม่มีข้อหาสิบเอ็ดนะฮะโบกบินโดยไม่รับอนุญาต
เมื่อกี้เขาโบกบินอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะ เออ ใช่ค่ะ เออ
เรียนก็หมดไปนานแล้วนะคุณนะ ตั้งแต่ห้าแปดนะนี่หกห้าแล้วนะ นี่ปีหกห้า